คือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกจริงนะสำหรับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมที่ออกสื่อแบบจริงจัง
เพื่อที่จะสารเจตนารมณ์ของคุณแตงโมที่เขาอยากจะช่วยเหลือน้องแมวน้องแมวจรนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
โปรเจกต์นะคะที่มีชื่อว่าโมเหมียวนั่นเอง
เมื่อวานนี้บ่ายโมงตรงมาตามนัดเป๊ะค่ะในเพจแม่จูนขายส่งโอ้โหต้องบอกว่าเพจแทบแตกค่ะคุณค่ะ
เพราะบรรดาแฟนคลับคนรักแตงโมรวมไปถึงทุกคนที่ต้องการส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ต
เขาตามมาดูไลฟ์สดการกุศลนี้แบบถล่มทลายจนยอดคนดูสดพร้อมกันพุ่งไปถึงหลักหมื่นในพริบตา
ฉันบอกเลยฉันเอฟไม่ทันเข้าไปดูเหมือนกัน
ก็คิดดูสามนาทีหมดนะคุณคือพี่เปิ้ลพี่จูนเนี่ยเขาจับมือกับคุณเบิร์ต
ทำโปรเจกต์โมเหมียวเปิดพรีออเดอร์เสื้อลายน้องแมวทั้งสี่ตัวของแตงโม
ให้ทุกคนได้มาเอฟกันนะคะคือเขาจะนำรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์
ไปทำบุญกับสี่มูลนิธิเพื่อน้องหมาน้องแมวจรจัดตามเจตนารมณ์ของแตงโมนั่นแหละค่ะ
แล้วต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมที่คุณเบิร์ตเนี่ยออกสื่อแบบเต็ม
สังเกตไหมสีหน้าสีตาคุณเบิร์ตสดใสขึ้นมากเลยนะคะ
แฟนก็โอ้โหพากันคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้คุณเบิร์ตนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าได้เห็นรอยยิ้มของคุณเบิร์ตแบบนี้ทุกคนก็เบาใจนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมบางช่วงบางตอนของไลฟ์เมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ โมมีความที่เอ็นดู มีความรักกับสัตว์เลี้ยง
แมวกับหมามากเลยครับ มากมากใช้ของจริงเลยดีกว่า อืมใช่ ขอร้องนะครับ อย่าก๊อปปี้นะครับ ขอร้องนะฮะ ถ้าก็ถ้าก๊อฟขอให้ชาติหน้าเป็นแมวนะครับ
ไม่มีบ้าน ไม่หลุดแล้วค่ะ นี่ไงไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณจริง ขนลุกเลย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ นี่คึกคักนะเพจนี้นะ คุณเบิร์ตพูดเก่งเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเสื้อผ้าประเภทที่เป็นลิมิเต็ดเนี่ยเขาบอกว่าทำออกมาสามร้อยตัวคุณเชื่อไหม
หมดในสามนาที ก็บอกแล้วดิฉันเอฟไม่ทัน
ใครก็ F ไม่ทันเลยนะนาทีนี้นะ ซึ่งตัวเสื้อ limited เนี่ยจะ run number ที่ตัวเสื้อคือมีหมายเลข สิบสาม
ซึ่งหมายเลขนี้มันคือเลขวันเกิดของแตงโมมีอยู่สองตัวค่ะเบิร์ตเขาจะเก็บไว้ให้แตงโมหนึ่งตัว
คนที่ประมูลได้ก็จะประมูลไปในราคาตัวละ สามหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ระหว่างไลฟ์เนี่ยคุณเชื่อไหม
คุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยเขาไลน์ส่วนตัวมาหาคุณเบิร์ตด้วยนะคุณ
แล้วก็บอกคุณเบิร์ตว่ายังไงรู้ไหมคะบอกว่าแม่เอาด้วยนะหนึ่งตัว
คุณแม่ว่าอย่างนี้นะคะความน่ารักของคุณเบิร์ตก็คือตอนท้ายไลฟ์อะค่ะ
เขานั่งพนมมือนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญในครั้งนี้
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตัวเขาอยู่ตลอดนะคะ
นี่แหละค่ะก็คือเป็นการสารต่ออีกหนึ่งเจตนารมณ์ของคุณแตงโมนะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการนี่แหละที่คอยช่วยเหลือคุณเบิร์ตอยู่ตลอดด้วยนะคะ
แล้วเราก็ได้เห็นนะว่าลายออกแบบการออกแบบลายเสื้อตัวนี้เนี่ย

ลายน่ารักทุกตัวคือใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วย
ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือครั้งหนึ่ง
เคยร่วม บุญกับโครงการ ดีๆแบบนี้นะคะก็ คือว่าทุกตัว